ครับมีวัยรุ่นชายวัยสิบหกปีคนนึงถูกแทงเข้าไปนะฮะ๗แผลจนบาดเจ็บหนักนะครับที่สุราชธานีคุณแม่บอกว่าลูกชายเนี่ยถูกคู่อริเนี่ยมาไล่แทงเนี่ยน่าจะเข้าใจผิดมากกว่าคือไม่ได้มีปัญหากับใครไม่ได้มีเรื่องกับใครแต่ว่าลูกชายจะมีลักษณะตาเขตาเหลค่ะอีกฝั่งอาจจะคิดว่ามองหน้าหาเรื่อง

คือที่แรกชาวบ้านที่เห็นก็คิดว่าต่อยเฉยเนี่ยที่จ้วงไปเนี่ยมีดนะฮะทุกผู้ชมครับ

ยังคิดว่าเอ๊ะมีเหตุ รถปาดหน้าหรือมีรถอะไรกันยังไง
สุดท้ายคนก่อเหตุเนี่ยเดินข้ามถนนไปขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วก็ขี่หลบหนีไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้นะครับนี่คือตรงข้ามปากซอยพ่อขุนทะเลสิบสามทับหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุราชธานีนะครับ
ผู้ชายเสื้อฟ้าที่บาดเจ็บอายุสิบหกปีนะฮะ ชื่อเก็ตนะครับ
ถูกแทงเนี่ยบาดแผลเนี่ยที่แขนสองข้างนะครับหน้าอกอีกหลังอีกรวมเจ็ดแผลนะครับ
นอนฟุบอยู่ที่พื้นถนนนะฮะ
ชาวบ้านแถวนั้นก็ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลสุราชธานี
ซึ่งมีดเนี่ยมันหลุดออกจากด้าม นะฮะสำหรับใบมีดเนี่ยฮะตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย ค่ะ
สาเหตุที่ถูกแทงนะครับเราได้คุยกับคุณแม่ของน้องเก็ตนะฮะที่บาดเจ็บ
ครับบอกว่าเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะฮะช่วงเย็นที่ผ่าน
มานะครับทางแพทย์เนี่ยอนุญาตลูกชายกลับมาพักฟื้นที่บ้านได้
แล้วลูกบอกว่าเมื่อวานขี่จักรยานยนต์จะกลับบ้านแล้วมีคนตะโกน
เรียกอยู่ท้ายรถ ก็หันไปเห็นผู้ชายคนก่อเหตุเนี่ยขี่รถ
มาประกบ แล้วถามลูกชายว่ามองหน้าหาเรื่องเหรอ โดนสักทีดี
ไหม พูดยังไม่ทันขาดคำถีบรถลูกฮะ แล้วก็วิ่งไล่แทงนะครับ
ยืนยันกับแม่ว่าไม่เคยรู้จักคนก่อเหตุนะครับ
ไม่ได้มองหน้าด้วยคุณแม่บอกว่าลูกชายเนี่ย ลักษณะดวงตา
จะตาเข หรือว่าตาเหล่นะฮะบางทีคนคนมองเห็นแล้วอาจจะไป ค่ะ
คิดว่าลูกชายอะมองกวนหาเรื่อง แต่ลูกชายไม่ได้หาเรื่อง
ใคร หรือต่อให้ลูกชายไปมองหน้าใคร มันก็ไม่ควรจะทำร้าย
ขนาดมาแทงกันขนาดนี้ไม่ใช่เหรอ ตอนนี้แม่บอก แม่สงสารลูก
ชายมาก อยากจะไปลุยกับมือมีดเองด้วยซ้ำ ขอให้ตำรวจตาม
จับกลุ่มมาดำเนินคดีให้ได้ส่วนอาการลูกชายถือว่าเจ็บหนัก
นะฮะบาดแผลถูกแทงเนี่ยเข้าแขนสองแผลนะฮะแขนด้านซ้ายเป็นแผล
ชะกันกว่าจุดอื่นเลยมีแขนขวาอีกแผลหนึ่งข้างหลังอีกสองแผลแล้ว
ก็มีร่องรอยเจ็บฟกช้ำตามร่างกายอีกเยอะแยะไปหมด
ประมาณว่าลูกชายเหลือไปเขาก็คือไปจอดข้างแล้วอะไรอย่างนี้
แล้วก็ให้ลูกชายจอดแล้วช่วงนั้นพอดีพี่โทรเข้าไปพอดีลูกก็
คุยกับพี่จอดรถคุยแล้วนี่เขาก็บอกว่าอืมลูกลูกพี่อะไป
มองหน้าเขา แล้วนี่ลูกเขาก็บอกว่าไม่ได้มอง ทีนี้เขาก็
บอกว่าสักทีดีไหมไม่หาเรื่องใครอะแต่เพียงที
สายตาเขาอะเหมือนสายตาเขาเอียงสายตาเขแล้ว
บางทีแบบมองใครคนที่ไม่รู้จักเขาอาจจะว่าเออมอง
อะไรอย่างเงี้ยแต่เพื่อนในกลุ่มเขารู้กันว่าลูกพี่เป็นคน
แบบตาเขาจะเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้ค่ะแต่ว่าไม่มีพิษ
ใครเราเลี้ยงมาเราก็ไม่เคยตบตีอะไรเขามันเห็น
ภาพแล้วมันมันรับไม่ได้มันจะต้องคนที่ว่าไปกวนอะไรเขา
มากกว่านี้หรือเปล่าเขาถึงทำแบบนี้ใช่ไหมนี่มองเขา
ไม่รู้ว่ามองอะไรอยู่เออหาว่าเราลูกเรามองมัน
ท่านผู้ชมครับนี่ฮะบาดแผลของน้องที่ถูกแทงเข้าไปนะ
ดูที่แขนนี่เห็นไหมค่ะคือออกจากบ้านแล้วคน
มองหน้าไม่ได้จะทำยังไง ก็ต้องไม่ออกจากบ้าน อืม ค่ะ
คือออกไปแล้วใครมองหน้าไม่ได้อย่างนี้เหรอ
ทุกผู้ชมครับเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ที่ฟุตปาดตรงข้ามปากซอยพ่อขุนทะเลสิบสามทับหนึ่งนะฮะ นี่นะครับ
ที่ตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองสุราชธานี
เจ้าของร้านบอกว่าคราบเลือดตรงนี้มันก็มีอยู่นะฮะ
ยังพอหลงเหลืออยู่นะครับหลังจากที่พยายามล้างทำความสะอาดกันแล้ว
ชาวบ้านบอกว่าเมื่อวานนี้ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ล้มดังโครมนะฮะ
หันไปมองเห็นผู้ชายสองคนวิ่งไล่ข้ามถนนมาด้วยกัน
นึกว่าชกต่อยกันธรรมดาไม่มีอาวุธอะไร
รู้ว่าแทงกันตอนเห็นเลือดกับมีดนี่แหละ
จากนั้นมือมีดก็วิ่งข้ามถนนไปแล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปทางแยกตะปาน
ซึ่งตอนนั้นมันเป็นช่วงค่ำแล้วนะครับ
แล้วก็เป็นช่วงที่รถผ่านไปมาน้อยนะฮะ
ก็เลยวิ่งไล่ทำร้ายกันง่าย
แต่ชาวบ้านบอกโอ้โหเพิ่งเคยเจอเหมือนกันเนี่ย

ตกใจ ยิ่งคน คนที่ฝันไอ้นั่นอยู่ ก็กลัวแบบว่าของเราจะพังล้มพังหมดเลย
ยังว่าอยากให้มีคนมาช่วยเขานะมันไม่มีคนไม่มีคนผ่าน
นึกว่ามันมาด้วยกันรถเฉียวชนเฉียวกันแล้วไม่ไม่พอใจกัน
มันมันจะต่อยกันเรื่องแบบว่ารถเกี่ยวเฉียวกัน
ประมาณนี้นะ แต่ทีนี้ก็ดูไปดูมาแต่น้องนั้นมันไม่สู้จริง
ครับก็คือยืนนะเขาทำเฉย ทำถ้าเขามีมีดที่ยาวกว่านั้นมันคือมันตาย
คนเราถ้ามันเก็บมันเก็บได้ทีเดียวเก็บได้ทีเดียวก็สวน
ตำรวจกำลังไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดอยู่นะฮะ
เพื่อจะดูว่าคนก่อเหตุเนี่ยก่อเหตุแล้วหลบหนีไปทางไหน
แต่ไม่น่าจะตามยากนะดูแล้วท่าทางถามใครคนแถวนั้นก็คงรู้จักว่าอ๋อนี่คนนี้คือใครบ้านอยู่ไหนอะไรยังไง